มาดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะ
เล่าเหตุการณ์รวมคร่าวก่อนมีเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์แหกด่าน
ที่ชนบุรีที่แถวหนองมนต์ปรากฏว่าไปพุ่งชนกับทางเจ้าหน้าที่อศ.
เขาอายุห้าสิบเจ็ดแล้วเขาบาดเจ็บสาหัสต้องดูอาการแบบวันต่อวันเลยนะ
ทางอศก็นำส่งโรงพยาบาลส่วนเด็กแว้นเองก็เจ็บ
ก็ส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลที่เด็กแว้นคนนี้ไปอยู่มันมีภาพในห้องฉุกเฉิน
ว่ามีผู้ชายแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็เหมือนกับมีตำรวจอยู่ด้วยเข้าไปถึงเตียงเลย
รูดม่านปิดเลยแล้วก็มีเนี่ยเหมือนกับเอาหมวกกันน็อกทุบเข้าไปที่หน้าของเด็กแว้นที่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินนะ
หลายทีด้วยนะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างในด้วยกัน อีกคนนึงก็เหมือนกับ ใช่ค่ะทุบไปแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ห้ามไม่อะไร ยืนคุมเชิงอยู่ข้างนอกตรงม่านข้างนอก แต่เอาม่านปิดเลยนะกะว่าไม่มีคนเห็นอะแล้วก็ทำร้ายเลยอะแต่กล้องวงจรปิดเห็นไง
มันเห็นจากมุมบนพอดี แม้จะไม่เห็นคนที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้แต่พฤติกรรมของผู้ชายที่วงกลมแดงๆเนี่ยอันนี้ชัด มันเห็นชัดแบบนี้ไง
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะจากการตรวจสอบนะคะ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน บอกว่าตามภาพนี้ค่ะ ไม่ใช่ตำรวจนะคะ ที่เป็นคนทำร้ายร่างกายเด็กแว้นที่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล แ ต่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส. ครับ อืม
แต่มีตำรวจอยู่ด้วยเนี่ย ตำรวจยืนอยู่ด้วยซึ่งอสที่ไปทำร้ายเด็กแว้นคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับอสที่ถูกเด็กแว้นคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนจนบาดเจ็บสาหัส
โมโหแทนเพื่อนมาอย่างนั้นเถอะ รู้ว่าอ๋อไอ้เด็กแว้นคนนี้ เจ็บมาอยู่ห้องฉุกเฉินก็เลยมาเลย แต่คำถามก็คือว่าทั้งสามคนเนี้ย คนที่ไปทุบไปทำร้ายเขาเนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนอยู่แล้ว แต่คนที่ยืนดูอยู่ในม่านด้วยกัน จะเป็นตำรวจหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่กับคนที่รูดม่านแล้โกรธแทนค่ะ ตามมาเลยอะ ค่ะ อืม วก็ยืนอยู่ข้างนอกเหมือนกับ

หนีตำรวจตำรวจปราบรามยาเสพติดและอาทยากรรมที่บริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองหนองมนหรือว่าถนนข้าวหลามอะค่ะ
มาถึงด่านย้อนสอนแล้วขี่เร็วเลยครับพุ่งชนกลางอกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเมืองชนบุรี
นายขวัญชัยช่างเหล็กอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งยืนอยู่ห่างจากด่านไปสักประมาณสองร้อยเมตร
นายขวัญชัยที่เป็นอศคนนี้เจ็บหนักมากคุณผู้ชมคือสาหัสนะคะขาหักสองข้างหัวฟาดพื้นชีพจรอ่อนนอนหายใจรวยริน
เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบูรพา เด็กแว้นก็เจ็บเหมือนกันก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเดียวกัน
ตำรวจอายัดตัวไว้เพราะจะต้องดำเนินคดีเดี๋ยวรอให้รักษาตัวเสร็จ หายเจ็บแล้วเนี่ยก็ว่ากัน
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ระหว่างที่รักษาตัวเนี่ย ก็มีภาพนี้ไงมันก็เลยมีภาพนี้ออกมา ก็ต้องไปทำแผลก่อนอะ
แต่คลิปเนี่ยเพิ่งเผยแพร่มาวันนี้ก็เลยเป็นข่าวดังเลย
ทีนี้ค่ะทางประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองชนบุรี
นายประกาศิษศึกสงครามในฐานะผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่อศนะคะ
รับว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เอาหัวหน้าอยู่ด้วยเหรอ หัวหน้าก็อยู่
ประหลัดมั่นคงอยู่ด้วย เดินทางไปโรงพยาบาลด้วยค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่านายขวัญชัยอศที่ถูกเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนอยู่โรงพยาบาลนี้
จะไปดูลูกน้อง พอไปถึง
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครฝ่ายปกครองก็บอกว่าเด็กแว้นก็อยู่ที่นี่
อยู่ห้องฉุกเฉินยังไงยังเมาอยู่เลย
หัวหน้าอศบอกว่าก็เลยเดินไปหาเด็กแว้นที่อยู่ที่เตียง
เพื่อจะไปถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่อศทุกคนโกรธยอมรับว่าโกรธเด็กแว้น
ที่ขับรถชนอศจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วที่ไปชนแล้วที่แหกด่านเนี่ยนะ
เมาด้วยหัวหน้าอศบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าดูแลลูกน้องไม่ดีพอ
หลังจากนี้จะทำหนังสือรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ
ขอโทษเด็กแว้นขอโทษผู้ป่วยคนอื่นขอโทษโรงพยาบาลด้วยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ กลิ่นเหล้าเนี่ยเต็มไปหมดช่วงนั้นเนี่ยลูกน้องผมก็รูด ก็ก็รูดม่านตามคลิปเนี่ยนะครับแล้วก็ คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยก็ ก็ใส่ไปตุ๊บตับหนึ่งนะครับสองตุ๊บ
ซึ่งผมเองก็ก็ห้ามก็ห้ามไม่ทันผมก็ยอมรับผมยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ผมยืนตรงนั้นแหละ
ผมเห็นหมดแล้วผมก็บอกว่าผมผมยืนอยู่ตรงนั้น
ในวินาทีนั้นที่มันเกิดเนี่ย นะครับเราสูญเสีย จะสูญเสียคนที่ ที่เป็นลูกน้องที่ดีนะครับ
ตั้งใจทำงานมามาตลอดชีวิต ไม่น่าจะ สูญเสียจากจากการกระทำของพวกเด็กแว้น
ผมไม่ได้ปฏิเสธนะผมไม่ได้แก้ตัวแทนลูกน้อง
หลัดก็อยู่ด้วยแต่ก็ยอมรับว่าผมก็ห้ามลูกน้องไม่ได้
เราก็พยายามติดต่ออศคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คนที่ทุบเขาเนี่ยนะ คนนี้ในวงกลมสีแดงเนี่ย
ก็อยากจะสอบถามความจริงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่จากข้อมูลของประหลัดเนี่ยค่ะก็บอกว่าอศคนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายพิพัฒน์สัตยาธิรัฐวิวัฒกุล
เขาไม่ได้รับราชการเป็นอศสังกัดอำเภอเมืองนะคะ
เป็นชาวบ้านทั่วไปที่ไปสมัครเป็นอศเพื่อช่วยปฏิบัติหน้าที่
ร่วมกับอศที่รับราชการประจำ
ทำงานมาปีกว่าแล้วค่ะ
ส่วนนายขวัญชัยคนที่ถูกเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์ชน
เป็นข้าราชการอศประจำสังกัดอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่คนเจ็บกับคนก่อเหตุเขาสนิทกันมาก
เขาปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันตลอด
ก็เลยโกรธมากเลยไปทำร้ายเด็กแว้นแบบนี้

อันนี้ผมว่าทุกคนเข้าใจ

คือในกรณีนี้เราต้องแยกก่อนนะว่า
เราไม่ได้บอกว่าเด็กแว้นถูก
การขับรถแหกด่านตรวจแล้วชนเจ้าหน้าที่ด้วย
จนเขาสาหัสเนี่ยอันนี้ผิดแน่

ก็คือต้องไปตั้งข้อหาให้หนัก
ใช่ไหมพยายามฆ่าเจตนาฆ่า
หรือจะเอาให้แบบติดคุกหัวโตไปเลยเนี่ย

แต่การที่จะไปทำร้ายเขาแบบนี้

ว่าจับได้ตรงนั้นแล้วลุมยำตรงนั้นเลย

มันไม่ได้ค่ะไม่อย่างนั้นทุกเหตุการณ์ที่

ทำร้ายตอบกันไปตอบกันมาแบบนี้เรื่องมันไม่จบอยู่แล้วค่ะ

ญาติพี่น้องของคนเจ็บที่เป็นชาวบ้าน
พยายามจะไปรุมประชาธรรมแล้วเจ้าหน้าที่ต้องคอยห้ามนะ
นี่คือเจ้าหน้าที่เองเลยนะ

รวมถึงคนไข้คนอื่นเขาตกใจมากนะคะ

แล้วเข้าไปเลยประชิดเตียงคนไข้

ต่อไปนี้จะต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย

ชนเจ้าหน้าที่แหกด่านถึงขั้นเขาสาหัสเนี่ย
ถ้าผมเป็นญาติพี่น้องของคนที่สาหัส

แต่ก็ต้องไปทำอย่างอื่นไม่ใช่ทำแบบนี้นะครับ
ทางโรงพยาบาลนะครับวันนี้นายแพทย์สุริยาโปร่งน้ำใจภูมิในการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
ชี้แจงว่าได้สอบถามเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะครับ
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดที่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ได้มีเอกสารการแจ้งอย่างเป็นทางการมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะมีคนเข้าไปหาคนไข้
ก็คือไม่มีเอกสารจากญาติว่าจะไปเยี่ยมคนไข้แล้วพวกนี้ไม่ใช่ญาติด้วย
ไม่ได้แจ้งด้วยไม่มีอะไรมาเลยว่าจะเข้าไปหาคนไข้
ทั้งหมดที่มาพยาบาลบอกว่าเดินฝ่าเข้าไปถึงเตียงคนไข้เลย
จนเกิดเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิด
ซึ่งขณะนั้นพยาบาลก็พยายามเข้าไปห้าม
แล้วเชิญเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างที่เข้ามาให้ออกไปด้านนอกแล้ว
แต่พยาบาลบอกว่าไม่ได้รับความร่วมมือ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่ที่มาในชุดเครื่องแบบ
พยาบาลก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไประงับเหตุ
ค่ะเพราะว่าเห็นแต่งเครื่องแบบกันมา
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางคุณหมอสุริยาท่านผอโรงพยาบาล
ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเสียขวัญมาก
หลังจากนี้คงต้องไปดำเนินการติดตั้งประตูนิรภัยแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลนอกเข้าไปในห้องฉุกเฉินได้อย่างง่ายแบบนี้
แล้วเดี๋ยวจะประสานกำลังตำรวจให้มาดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
เจ้าหน้าที่เนี่ยที่ขึ้นเวรวันนั้นเนี่ยแต่อย่างที่ทราบกันดีอยู่
เราก็มีกำลังของเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ปฏิบัติงานจำกัดอยู่แล้ว
แล้วส่วนมากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก็เป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วก็เข้าไปช่วยชีวิตนะครับรวมทั้งหมอด้วยนะครับ
ก็เข้าไปช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีอาการหนักกว่า
ของน้องนะครับที่เห็นข่าวตามคลิปเนี่ยก็คืออยู่ในโซนที่อาการไม่ได้หนักมากนะครับ
ตอนแรกที่เราเห็นเราก็เห็นว่าเราก็มีเจ้าหน้าที่ของทางราชการอยู่ด้วย
เราก็เลย ก็คือให้โอกาสที่จะเข้าไปเยี่ยมหรืออะไร
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดนึกไว้นะครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะกลับ หรือว่าแก้สถานการณ์ตรงนั้นได้อย่างทัน
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงอยู่นะก็ค่อนข้างจะจะจะต้องไปช่วยชีวิตคนที่อาการหนักกว่านะครับ
ทางทีมเจ้าหน้าที่เราก็ได้ทักทานแล้วนะครับว่าว่าขออนุญาตนะครับออกไปจากนอกพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
แต่ว่าก็ด้วยผมก็เข้าใจว่าด้วยความอารมณ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ที่มันบานปลายไปนะครับโดยที่ ไม่มีใครที่จะสามารถไปยับยั้งได้ทัน
ก็ต้องถามท่านผู้ว่าด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ถือว่าเรื่องใหญ่นะฮะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่สมควรเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนแม้จะเป็นโรงพยาบาลก็ไม่สมควรนะครับ
ขณะที่ภูมิกับการสพแสนศุกร์นะครับกรณีที่มีตำรวจที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์ด้วย
ภูมิกับการสพแสนศุกร์บอกว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นตำรวจสายตรวจในสังกัดสพแสนศุกร์นะครับ
ตอนนี้ตำรวจสายตรวจนายนี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยนะครับได้รายงานมาที่ภูมิกับแล้ว
โดยบอกว่า ไม่มีใครรู้เห็นในช่วงที่ทั้งสองฝ่ายพูดคุยเจรจากัน ตำรวจอยู่
แต่ตำรวจบอกว่าช่วงที่อศกับคนเจ็บเขาปิดม่านพูดคุยเจรจากันเนี่ย
ไม่มีใครรู้เห็นค่ะเพราะเป็นการปิดม่านตำรวจก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ขณะที่ทำร้ายกัน
แต่เดี๋ยวจะไปสอบปากคำวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ตัวผู้ที่ก่อเหตุก็คือเด็กแว้นเขาไม่ได้แจ้งความเรื่องการถูกทำร้ายร่างกาย
และก็ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงนะครับสพแสนศุกร์แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปห้าข้อหานะครับ
ก็คือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ขับรถขณะมึนเมา แล้วก็ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายขวัญชัยเจ้าหน้าที่อศนะครับแพทย์ที่โรงพยาบาลบอกว่า
ไม่มีอาการเลือดข้างในสมองแล้วรู้สึกตัวแล้วแต่ยังพูดตอบโต้ไม่ได้
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
ค่ะทางญาติของนายขวัญชัยบอกว่ายังต้องประเมินอาการของนายขวัญชัยแบบวันต่อวันนะคะ ครับ
แล้วก็จนถึงตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมยังไม่ได้คุยกับเด็กแว้นเลย
หน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้รู้แค่ว่าโดนดำเนินคดี
ก็ถามญาตินะนักข่าวก็ถามญาติว่าเห็นคลิปแล้วรู้สึกยังไง
ที่มีอศที่เป็นเพื่อนของนายขวัญชัยไปทำร้ายร่างกายเด็กแว้น
ญาติก็บอกว่าพูดตรงจากใจเลยว่าสมควรโดนบ้าง
เพราะเมาแล้วขับใบขับขี่ก็ไม่มีทะเบียนรถก็ขาดไม่มีพรบด้วย
เรื่องของการชดเชยค่าเสียหายญาติของเด็กแว้นก็ไม่เคยติดต่อไป
ทางครอบครัวของนายขวัญชัยเลยอืมรู้จากทางพยาบาลแค่ว่า
เคยมีญาติของเด็กแว้นมาถามหาแต่ก็ไม่ได้เจอ
ค่าใช้จ่ายที่ต้องมาจ่ายรักษาตัวเนี่ยก็เบิกจากกรมบัญชีกลาง
ส่วนต่างก็ใช้ประกันเอาคือทางฝั่งของเด็กแว้นเนี่ย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะค่ะไม่ได้เจอหน้าแล้วก็หายไปเลยเนี่ย
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะก็จะต้องมีการดำเนินคดีกับอศคนที่ก่อเหตุนะคะ
ส่วนประหลัดอำเภอจะยังไงก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเหมือนกัน
แล้วก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเหมือนกัน
เพราะถือเป็นหัวหน้างานของอศ ก็เพื่อไม่ให้ทำการแบบนี้อีกนะคะ
ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
นายรณรงค์แก้วเพชรก็ให้ข้อคิดทางกฎหมายแบบนี้นะคะ
ต่อให้ผู้บาดเจ็บเขาทำผิดจริงแล้วเขารับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ตำรวจหรือผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่มีสิทธิ์ไปใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างว่าก็เป็นการสอบปากคำ
หรือเป็นการโน้มน้าวเพื่อให้เขารับสารภาพ

เพราะว่าถือว่าเป็นหลักพื้นฐานในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลนะคะ
เป็นพื้นที่ที่รักษาผู้ป่วยรักษาผู้บาดเจ็บ
ไม่ควรเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะคะ
ทนายรณรงค์บอกด้วยว่า
ญาติของคนเจ็บซึ่งก็คือเด็กแว้นเนี่ยค่ะ
สามารถดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่ไปทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะ
คือสามารถดำเนินคดีกับอศหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉินที่ไปร่วมทำร้ายเนี่ย

รวมถึงตำรวจที่ยืนอยู่เฉยแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่อศทำร้ายร่างกายเด็กแว้นเนี่ย
ตำรวจนายนี้ยืนเฉยก็ถือว่าดำเนินคดีเขาได้
ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอย่างที่ที่ฉันบอกไป
ก็ท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาส่งข้อความเข้ามา
บอกว่าตำรวจบอกว่าไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ได้ก็ปิดม่าน

ใช่ค่ะก็คือการที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว

เล่าไปหลายครั้งว่าต้องระวังอย่าไปร่วมกับเขาไง

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางประหลัดเขาสั่งพักงานแล้วนะ
สสองคนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินที่ไปทำร้ายเด็กแว้น
แต่ว่าพฤติกรรมของเด็กแว้นก็ไม่เบาหรอกฮะ

เมาทั้งไม่มีใบขับขี่ทั้งขี่รถแหกด่านอะไรพวกนี้

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้เกิดวัฒนธรรมการซ้อมผู้ต้องหาเกิดขึ้น